ขยับต่อไปที่จังหวัดลบบุรีฮะไปเจอพรานตุ๋ย
พรานตุ๋ยคนนี้เนี่ยเราไม่รู้จักเขามาก่อน
แต่ว่ารอบสามวันที่ผ่านมาพรานตุ๋ยนี่มือขึ้นมากฮะ
แฮตทริกจริงๆ จับจระเข้ได้ สาม วันติด
หกเจ็ดแปดฮะแล้วเมื่อวานนี้ได้อีกตัวหนึ่ง
แต่เมื่อวานนี้ตื่นตาตื่นใจเป็นที่สุดแล้วเพราะได้ภาพครบถ้วนเลย
เห็นเจ้าเข้อยู่ที่กลางกลางบ่อน้ำนะบ่อน้ำในพื้นที่แถวใกล้ๆนี่คือทุ่งนา
เจอเจ้าเข้อยู่จากนั้นมาชาวบ้านเขาก็มองซ้ายมองขวาทำยังไงดี
พรานตุ๋ยบอกพี่เองอ้าวพี่เหรออายุจากเจ็ดแล้วนะเรียกพี่ได้เลย
พานตุ๋ยบอกเดี๋ยวจะจัดการเองฮะเอาแหลงไปหวานแฟบแวบเดียวเลยฮะ
สามารถจับเจ้าเข้ได้คือเจ้าเข้มันติดแห
แล้วพานตุ๋ยก็ค่อยลากเจ้าเข้ออกมาเฮ้ยไปเถอะไปอยู่ที่ชอบที่ชอบดีกว่า
ไม่รู้ชอบที่ไหนจริงมันคงจะชอบ ที่นี่แหละ แต่พาน ตุ๋ยจับออกมาแล้วครับหรือว่าข้างๆข้างๆดู ดูข้าง
สามารถจับมันออกมาได้พรานตุ๋ยคอนเมฆอายุเจ็ดสิบสองปี
ลงน้ำจับเข้เข้ตัวนี้ตัวเล็กอะดิสองเมตรกว่า
เมตรกว่าคือตัวไม่ธรรมดาฮะอยู่ในพื้นที่ของตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาน
จังหวัดลบบุรีรอบนี้พรานตุ๋ยก็สวมวิญญาณไกรทองลพบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ใครจะคิดว่าการสยบเข้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นผลงานชิ้นบัวแดง
ไม่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่รู้เจ้าเข้หลุดมาจากไหน
พรานตุ๋ยลุยจับมาแล้วเนี่ยสามวันติด หก เจ็ด แปด คือเมื่อวานนี้
วันติดเนี่ยจับไปได้แล้ว สี่ห้า ตัว
นี่คือคนอายุเจ็ดสิบสองจริงเหรอ โอ้โห เจ็ดสิบสอง
ดูหน้าพานตุ๋ยนี่คนนี้เสื้อทหารนี่ยกนิ้วให้เลย
คือถ้าอยากจะยกเพิ่มให้อีกเนี่ยไม่ได้แล้วมันไม่อยู่ภาพ
นิ้วข้างล่างยกให้ไม่ได้แล้วแต่อยากจะให้แบบทุกนิ้วยกนิ้วให้หมดเลย
ส่วนเจ้าเข้ตัวนี้เรียบร้อยเลยโดนจับมือหรือตีนอะ
มือไพร่หลัง มือไพ่หลังตีนไพ่หลัง แล้วแต่เลย
วัดความยาวเอาไว้เรียบร้อยชาวบ้านเขาก็บอกว่า
เขาลุ้นส่งกำลังใจให้พรานตุ๋ยนะฮะหลายช่องทีวีไปสัมภาษณ์แกก็บอกว่า
ไม่เคยกลัวเลยพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอตะโค้งตะเข้
ขอให้มันอยู่ในอุ้งมือเราเถอะเราจัดการได้
จริงจราเข้ในน้ำเนี่ยเขาไม่ค่อยลงไปจับกันนะ
เพราะถือว่ามันเป็นถิ่นของมัน อันตรายมาก
เออแต่จริงเนี่ยไอ้บ่อที่ว่านี้มันเหมือนน้ำมัน
มันตื้นนะจริงแล้วน้ำมาถึงขอบบ่อเลย
แต่เขามีการสูบน้ำออกไปเพื่อจะตามจับเจ้าเข้นี้
สุดท้ายแล้วไม่ต้องถึงมือเจ้าหน้าที่ประมงฮะ
พานตุ๋ยจัดการเองเรียบร้อยเอาย้อนไปใหม่เลย
ไหนบอกสามวันสี่วันที่ผ่านมาจับได้แล้วมันมาจากไหน
ไม่มีใครตอบได้เลยว่าต้นต่อว่าเจ้าจราเข้เนี่ยมาจากไหน
แถวนี้มีฟาร์มไหมแถวตรงนั้นมีฟาร์มแต่ฟาร์มเขาไม่เกี่ยว
ฟาร์มเขาดูแลเป็นอย่างดี เป็นฟาร์มปิด
เป็นฟาร์มปิดเลยไม่แน่ใจว่าเจ้าเข้ที่พรานตุ๋ยจับมาได้สามวันติดเนี่ย
ตกลงแล้วเป็นเข้มาจากไหนกันแน่

ไม่หมดด้วยนะเจอสามตัวเมื่อวานนี้
เจอสามตัวจับไอ้เจ้าสองเมตรได้ตัวเดียวเท่ากับว่า

สระนี้มันต้องเชื่อมต่อกับทางน้ำอะไรแน่
ได้เหมือนกันแล้วพี่จะมั่นใจได้ไงคะว่าเหลืออีกแค่สอง

จริงเหรอเดี๋ยวไปเป็นลูกศิษย์พรานตุ๋ยก่อน